มีลูกค้าเขานั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านริมน้ำ
ปรากฏว่ามีเรือใหญ่เลยฮะ
เรือใหญ่เนี่ยเหมือนเสียหลักแล้วกำลังพุ่งตรงมาที่บริเวณร้านอาหารริมน้ำร้านนี้

ชนไม่ชนไปดูคลิปเหตุการณ์ครับ

มันทิ้งสมอแล้วแต่มันยังไม่หยุด

โชคดีไหมก็บอกขวาเอาอยู่
เลยไปหาเราอะ

นะครับเรือโป๊ขนทรายเบียดมา

นี่ครับ ประโยคสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยเกือบชนริมเขื่อน
คือร้านอาหารนี้เขาเป็นร้านที่

เป็นเรือบรรทุกน้ำมันคุณขวัญคุณผู้ชมครับ
แล้วพุ่งมาเนี่ยโอ้โหอีกไม่กี่สิบเมตรเนี่ย
จะชนเข้าอย่างจังที่ร้านอาหารริมน้ำร้านนี้
แต่โชคดีว่าทิ้งสมองได้ทัน

บางคนทำอะไรไม่ถูกนั่งขาแข็งก็มีนะ
บางคนจะวิ่งแล้วแต่ก้าวขาไม่ออกนะมัน

โอ้โหกราบใจพี่สามคนนั้นจังเลยอะ
น่าจะเป็นพนักงานและอาจจะคุ้นเคยกับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
เพราะเขา บอกว่า เคยเกิดแบบนี้อยู่บ้างปีหนึ่งครั้งสองครั้ง เห็นเรือบ่อย

เอานี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะลองดูนะ
คือเรือบรรทุกน้ำมันเขาวิ่งมาจากปากน้ำ

แล้วบริเวณนี้ครับมีเรืออีกลำหนึ่ง
ขอย้อนกลับไปที่คลิปตอนเริ่มต้นหน่อย
จะมีเรือโป๊ะเรือโป๊ะบรรทุกทราย
ตรงนู้นครับเห็นไหมฮะด้านซ้ายนั่นน่ะ

แต่ว่าเรือบรรทุกน้ำมันจาก ปากน้ำ จะไปคลองเตยใช่ไหมครับกู ทิ้งสมอแล้วแต่มันยังไม่หยุด
ตอนแรกคนที่เขาไม่รู้เขาเข้าใจว่าเรือมันชนกัน
แล้วมันเสียจังหวะคือเอียงมาพุ่งมาทางร้านอาหาร

แล้วมันมีจังหวะหนึ่งเหมือนกับว่าน้ำมันขึ้นสูง

เรือก็เลยเอียงมุ่งมาทางนี้
แต่โชคดีมากว่าทิ้งสมอได้ทัน
นี่ภาพอีกมุมหนึ่งครับเห็นไหม

นี่ภาพอีกมุมหนึ่งมองไกลๆตรงจุดนี้นะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราได้คุยกับพนักงานของร้าน
แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับทางเจ้าของร้าน

ครั้งหนึ่งเนี่ยหนึ่งปีมันจะมีประมาณสักครั้งสองครั้ง

ก็เช่นเดียวกันกับทางพนักงาน
ประจำท่าเรือข้ามฟากเพตราครับ
ลองฟังพนักงานประจำท่าเรือหน่อยว่าเขาว่ายังไงนะฮะ
โชคดีครับว่าปลอดภัยไม่มีใครบาดเจ็บ
สมอได้ทันเรือหยุดได้ทัน
น้ำมันขึ้นบวกกับเป็นช่วงโค้งพอดีแล้วน้ำมันแรง

ระทึกดังกล่าวเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ